เป็นคอร์สพิเศษหลักสูตรระยะสั้นมาก็เพิ่งว่าเรียนจบมา
งานนี้พี่โตโน่ก็เอาประกาศนียบัตรของหลักสูตรเอาไปมอบให้กับคุณแม่
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะแฟนก็ร่วมยินดีกันเยอะเลย
เช่นเดียวกันกับน้องนิชาบอกพี่นักข่าวว่าดีใจมากเลย
พี่โน่เนี่ยเรียนจบคอร์สได้เพราะว่าพี่โน่เองก็ยุ่งเนาะ
ส่วนเรื่องของขวัญเรียนจบน้องนิชาให้อะไรพี่โตโน่จ๊ะ
นิชาตอบอย่างไวเลยไม่มีค่ะ ไม่มีให้นะคะ
ส่วนเรื่องไปพักผ่อนที่ขอนแก่นบ้านของพี่โตโน่เนี่ยไป
ไปมากันเนอะหลายคนก็แซวกันเยอะว่า
อันนี้เป็นการเปิดตัวกับครอบครัวพี่โน่หรือเปล่า
หรือว่าฝากตัวไปเป็นสะพ้ายกับคุณแม่สะพ้ายขอนแก่นเนี่ยคุณผู้ชม
เพราะว่าวันที่ไปเนี่ยนะญาติพี่น้องของพี่โตโน่ก็มาเต็มบ้าน
คุณดูดินั่งเอกเขนกกันเต็มโซฟาเลย
นิชาบอกว่ายืนยันว่าเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนเฉยค่ะ
ที่สำคัญหนูชอบขอนแก่นมาก

ไปเพราะว่าจริงจุดประสงค์คืออยากไปพักผ่อน
แล้วก็ไปหาหลานค่ะแบบยังไม่ได้เจอเลย
คือพอดีละครปิดพอดีเราก็เลยโอเคแบบพักผ่อนอะไรอย่างนี้
ใช่จริงก็รู้จักกันมาก็นานแล้วเนาะอะไรอย่างนี้
ก็สนิทกับที่บ้านแบบญาติญาติด้วย

แต่ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่แบบว่าเขาเรียนจนจบคอร์สได้
แล้วก็แบบไปได้สิ่งใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ๆได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม
มีก็เรียนจบก็โอเคแค่นั้น
นี่ต่อหน้าสื่อบอกไม่มีเชื่อป่ะหลังกล้อง มีอะไรให้กันบ้างแหละเขาน่ารักคู่เนี้ยอะ มีแหละ
ส่วนที่มีภาพไปทำบุญกับพี่สาวคนสนิทเต้ยจรินพรเขาเพิ่งไปแอวเจียงไมค์กันมาด้วยกันนะคะ
ก็ถือโอกาสขอบคุณพี่เต้ยด้วยเป็นกรยานมิตรที่ดี
ก็ได้ไปประกอบพิธีทางล้านนาเขาบอกว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตสุด
เอาเป็นว่าอนุโมทนาบุญกับสองสาวด้วยนะจ๊ะ
โอ้น่ารักเลยนะคะ